ที่คดีป้าสาดโครนที่ขอนแก่นนะฮะที่มีคนนำรถไปจอดอยู่ริมทางข้างๆที่ดินของคุณป้า
และคุณป้านำโครนไปสาดใส่เขาบอกว่าก็มาจอดขวางก็ไม่ชอบก็เลยเอาโครนไปสาดใส่
สุดท้ายป้าต้องโดนข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับ
เนี่ยฮะเป็นภาพที่มีการเผยแพร่มาสักสองสามวันแล้วนะครับ
นางสาวกระดกวันสุนทองห้าวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักศึกษาปีสามมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เนี่ยฮะเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะฮะไปให้ปากคำ
คุณป้าเอาทั้งโครนไปสาดเอาดินสอพองไปเขียนเอาขยะไปเทใส่รถเขา
เอายางรถยนต์ไปตั้งที่หน้ากระโปรงรถของเขา
รถทุกคันเขาจอดอยู่ริมถนนติดกับที่ดินของคุณป้าซึ่งยังไม่ได้ทำอะไร
คุณป้าบอกจอดนานเนี่ยที่เขียนอยู่เนี่ย ค่ะบอกจอดนาน ป้ายกไหวเหรอคะเนี่ย เออ นี่นี่เอาไปตั้งแบบนี้เลยนะ ฮะอืมนะฮะเนี่ย
ก็มีการให้ผู้เสียหายไปให้ปากคำเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีกับนางอุ่นจิตหรือว่าคุณป้าอุ่นจิตภักดีไทยอายุหกสิบเจ็ดปี
ผู้เสียหายเรียกร้องให้ป้าอุ่นจิต นะฮะ
ดินทรายไปเทใส่รถเนี่ยนะฮะไปรับผิดชอบ
แล้วก็ยังมียางรถยนต์ยางรถจักรยานยนต์ไปวางหน้ารถเพราะว่าไปจอดริมถนน
เขาบอกว่าไปขวางทางเข้าออกที่ดินของคุณป้าอยู่ในซอยอดุลยามราม
ชุมชนกังสดานเขตเทศบาลนครขอนแก่นตำรวจก็สอบปากคำผู้เสียหาย
สักประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าก่อนจะบอกว่าหลักฐานต่างปรากฏชัด
อุ่นจิตทำให้รถยนต์ผู้อื่นเสียหายนะก็เลยให้ผู้เสียหาย
คือนางสาวกระดกวันนำรถยนต์ไปตรวจสภาพที่ศูนย์บริการ
ประเมินความเสียหายจากนั้นก็เรียกป้าอุ่นจิตมา
รับทราบข้อกล่าวหาเรื่องของทำให้เสียทรัพย์ตอนแรกคุณป้าบอกว่า
บริสุทธิ์ป้าไม่ได้ทำแต่พอตำรวจไปถึงเอาคลิปให้ดู
ป้าก็อะยอมรับ ป้าทำ ป้าทำ ป้าทำ ก็ได้ ก็มีภาพป้าถือถังดินสอพอง
แล้วก็มือกำลังเขียนอยู่เลยนะฮะ อีกภาพในมุมสูงน้องเขาถ่ายเอาไว้
แล้วก็เป็นคุณป้าถือถังโครนไปสาดใส่รถสีแดงคันนี้นะครับ
ก็โดนกันไปหลายคันทีเดียวผู้เสียหายอีกกว่ายี่สิบคัน
ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็นำหลักฐานเป็นภาพหรือว่าคลิปเนี่ยนะฮะ
ที่เกิดขึ้นไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับที่โรงพักเมืองขอนแก่น
เพราะตอนนี้นางสาวกนกวรรณก็เป็นผู้เสียหายที่เข้าไปแจ้งความเพียงรายเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ดินเปล่าคุณผู้ชมเป็นของคุณป้าเขาแต่ว่าล่าสุดนั้นจากรายงานข่าวคือเหมือนจะมีการปรับปรุงที่นั้นไปทำเรื่องของเชิงพาณิชย์